เริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แถวแถวห้างแห่งหนึ่ง
ย่านลาดพร้าวเป็นห้างดังห้างเก่าแก่คือถ้าใครไปช่วงเสาร์อาทิตย์
โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนี่ยจะรู้ว่ามีชาวพม่าเยอะมาก
แรงงานต่างด้าวเยอะถูกต้องค่ะเขามีศูนย์ที่จะรับต่อพวกวีซ่ง
ซ่าใบอนุญาตต่ออายุอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
จะเดินกันเยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
มีชาวพม่าคนหนึ่งอายุสิบเก้าปีนะครับ ถูกเพื่อนร่วมชาติด้วยกันเองนี่แหละ
นี่ฮะ แทงเข้าไปฮะ แล้วไปสาหัสอยู่ในร้านสะดวกซื้อ
ใช่ค่ะ กู้ภัยต้องไปช่วยปั๊มหัวใจอะ
คือแทงจนไส้ไหลค่ะแล้วมีคนเห็นเหตุการณ์ว่าผู้ตายเนี่ยค่ะ
เหมือนกับวิ่งหนีมาแล้วก็มีคนวิ่งไล่ตามสามสี่คนอะ
มาขอความช่วยเหลือในร้านสะดวกซื้อแต่สุดท้ายก็เสียชีวิต
ร้านสะดวกซื้ออยู่แถวหน้าห้างเนี่ยฮะเดี๋ยวไปดูวินาทีที่เขาช่วยปั๊มหัวใจกันหน่อยนะฮะ
สุดท้ายแล้วเสียชีวิตนะครับอ่าผู้ที่เสียชีวิตชื่อว่าในจ่าม
อายุสิบเก้าปีเป็นชาวพม่านะฮะถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัส
แล้ววิ่งหนีเข้าไปในร้านสะดวกซื้อปากซอยลาดพร้าว แปดสิบห้า เมื่อคืนนี้นะครับ
นี่เป็นท้องที่สนโชคชัยนะครับ
คนตายเนี่ยมีลายศักดิ์ที่แขนซ้ายนะบาดแผลนี่ทั่วตัวทั้งที่ศีรษะ ลำคอ
แขนขวานี่ถูกฟันเกือบขาด ไปโกรธกันมาแต่ชาติปางไหนนะ
ที่ช่องท้องเนี่ยถูกแทงมีแผลขนาดใหญ่ถึงขั้นที่ไส้ไหลออกมานะฮะ
แล้วที่ศีรษะก็ถูกฟันด้วยถูกทุบตีตามร่างกายอีกหลายแห่ง
จากการสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนเนี่ย
เห็นกลุ่มวัยรุ่นสามสี่คน วิ่งไล่ทำร้ายผู้ตายตั้งแต่หน้าห้าง
แถวลาดพร้าวเป็นห้างแห่งหนึ่งแถวนี่แหละ
ปากซอยลาดพร้าวแปดสิบห้านะครับชาวบ้านแถวนั้นรู้จักดีนะครับ
อ่าก็มีชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นเนี่ยอ่าอยู่เยอะแยะนะ
แต่ว่าไม่สนใจเลยนะเขาก็พยายามบอกไม่ให้มีเรื่องกัน
นะก็เลยวิ่งข้ามสะพานลอยไปถึงหน้าปั๊มน้ำมัน นะครับ ค่ะ
จากนั้นผู้ตายวิ่งไปเจอวัยรุ่นอีกกลุ่มนึงมีอีกสามคนตรงมุมตึก
ทีนี้ถูกมีดสปาต้า เอามาทำร้ายนะครับทั้งฟันทั้งแทง
จนมีบาดแผลหลายแห่งอย่างที่เมื่อสักครู่นี้ท่านเห็น
แสดงว่าเจอกลุ่มหนึ่งแล้ววิ่งข้ามสะพานลอยหนีมาก็ไปเจออีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
พอถูกแทงถูกฟันเข้าไปนะครับถูกทำร้ายเข้าไป
จามก็เลยวิ่งหนีเข้าไปขอความช่วยเหลือในร้านสะดวกซื้อแถวนั้นนะครับ
อยู่ปากซอยลาดพร้าวแปดสิบห้า เข้าไปถึงก็สภาพสาหัสแล้วฮะ
เพราะว่าไส้ไหลถูกแทงจนไส้ไหลนะครับ
พนักงานในร้านเขาก็ตกใจนะฮะส่งเสียงร้องกัน
บางคนก็เข้าไปหลบนะครับส่วนคนที่ก่อเหตุก็อาศัยช่วงนี้หลบหนีไป
เขาก็โทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันแต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิต
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับที่จุดเกิดเหตุ ก็ไปสอบถามอ่านี่ฮะ
คนนี้ชื่อว่านายแอมฮาไทยราชเป็นอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ที่ไปช่วยเหลือเมื่อคืนนี้เขาบอกว่าตอนที่กำลังช่วยเหลือเนี่ย
พบว่าไส้ของในจามเนี่ยไหลออกมาแล้ว ก็ช่วยกัน
พยายามประถมพยาบาลอย่างเต็มที่เอาผ้าก๊อสมาพันมาอุด
ห้ามเลือดที่ช่องท้องตามร่างกายช่วยปั๊มหัวใจแต่ไม่เป็นผล
เพราะว่าในจ่ามถูกฟันหลายจุดมากสุดท้ายแล้วก็เสียชีวิต
ซึ่งเขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วอาวุธที่โดนเข้าไปเนี่ย
เป็นมีดสปาต้านะฮะมีดสามุไรก็มีนะครับ
ที่เอามาใช้ก่อเหตุเรียกว่าที่เอามาใช้เนี่ย
อาวุธแบบนี้ถึงขั้นเอาตายถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ
ซึ่งกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุลักษณะแบบนี้บ่อยครั้งครับ
โดนแทงในในร้านมินิมาร์คโดนแทงหมดเลยครับ
แขนนี่ฟันโดนฟันเกือบขาดแล้วก็หัวแผลนี่เต็มมือเลย
พวกเราก็ทำไงตอนแรกเบื้องต้นประถมพยาบาลห้ามเลือด
พอพลิกตัวออกมาเนี่ยไส้เขาไหลออกมาตรงท้องอะ
เราก็เลยเอาผ้ามามาพันไว้ที่ท้องครับ
พันแผลเพราะแขนตรงนี้เขาเกือบขาดนะครับ
แผลไปเต็มตัวมากหัวเหอก็เอาผ้ามาทำ
เท่าที่จะทำได้นะเขาจะใช้มีดแบบสามุไรอะ
ไล่ฟันกันแล้วที่เกิดเหตุเนี่ยมีไม้มีมีทั้งเหล็กหล่นอยู่ที่เกิดเหตุ
ประมาณสักสามสี่ชิ้นก็ทางทีมผอถอก็ได้เก็บหลักฐานไป
สุดท้ายนะครับกู้ชีพมายืนยันว่าผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็เสียชีวิตที่เกิดเหตุ
มีวินจักรยานยนต์รับจ้างปากซอยลาดพร้าวแปดสิบสาม
ที่เขาเห็นเหตุการณ์นะครับชื่อว่านายรักชาติประสบแก้ว
บอกกับคุณสุชาดาผู้สื่อข่าวของเรา บอกว่าวัยรุ่นที่ทะเลาะกัน
เป็นกลุ่มวัยรุ่นชาวพม่ากับชาวไทยใหญ่นะฮะอ่ายกพวกตีกันบ่อยฮะ
แถวนี้โดยเฉพาะวันอาทิตย์เนื่องจากจะเป็นวันหยุดของแรงงานชาวพม่า
ก็มักจะเดินทางมาเที่ยวที่ห้างแถวนี้ปากซอยลาดพร้าวแปดสิบสามนะครับ
อ่าแล้วที่นี่เขามีศูนย์บริการแรงงานต่างด้าวด้วยอ่า
ทำให้ทุกสามเดือนก็คือเก้าสิบวันที่ต้องมารายงานตัวมาต่อวีซ่า
มาต่อใบอนุญาตอะไรพวกนี้ก็จะมาเจอกัน
พอมาเจอกันแม้ว่าจะเป็นคนชาติเดียวกันแต่ก็ทำร้ายกันบ่อยอืม
เหตุการณ์เมื่อคืนนี้คาดว่า วัยรุ่นฝ่ายพม่าเนี่ย
คงรู้ข่าวว่าชาวไทยใหญ่มีงานประจำปีของชนเผ่าที่จัดขึ้นสี่มุมเมือง
ซึ่งเขาจะแต่งตัวเห็นชัดว่าเป็นชาวไทยใหญ่
ก็เลยมาดักรอแล้วก็ก่อเหตุไล่แทงกันจนเสียชีวิต
ส่วนมากน่าจะเป็นวันวันหยุดของเขาอะครับ
แล้วที่นี่มันเป็นที่ที่เขาต่อพักก่อน

ก็น่าจะเป็นแบบว่าเขามาประจำอยู่แล้วด้วยความเคยชิน
ก็เลยนัดกันมาหากันที่นี่มาเที่ยวกันที่นี่
แล้วก็มาเจอกันก็น่าจะคุยกันใช่ครับ
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นวันสำคัญของของชาวไทยใหญ่หรือเปล่า
แต่ว่าเขาจัดงานตามสี่มุมเมืองตามบางพี
แล้วก็อะไรแถวเซ็นทรัลพระรามสองครับ
ผมไปส่งเขาก็แต่งตัวประจำชาติเขาไปเที่ยวกัน
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาสาเหตุนะคะ
แล้วทำไมโอ้โหจะต้องมาทะเลาะกันบ่อยแบบนี้
เป็นในหน้าจัดหาแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทย
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราทางโทรศัพท์นะคะ
บอกว่าชาวพม่าไทยใหญ่กะเหลี่ยงมอนเป็นคนชาติเดียวกัน
แต่อยู่คนละเผ่าทงชาติต่างกันแต่อยู่ในประเทศเดียวกัน
ตอนที่พวกเขาอยู่ในพม่าก็ตีกันบ่อยค่ะตีกันบ่อยทะเลาะกันบ่อย
เป็นเรื่องปกติดังนั้นเวลามาอยู่ในประเทศไทย
เจอหน้ากันทีไรก็เลยมีเรื่องกัน ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มชาวพม่า
ที่ต้องการมีเรื่องกับชาวไทยใหญ่เพื่อที่จะคุมอำนาจกันนะคะ
อันนี้เป็นข้อมูลจากในหน้าจัดหาแรงงานต่างด้าวนะครับ
ก็บอกว่าคือเวลาที่เขารับคนมาทำงาน ในหน้าเขาแยกเลยนะคะ
ว่าเป็นพม่าเป็นไทยใหญ่หรือเป็นกะเหลี่ยงหรือเป็นมอน
คือแยกให้ไปทำงานคนละที่ จะได้ไม่ไปตีกัน
จะได้ไม่ไปทะเลาะกันเพื่อเป็นการลดปัญหา
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลาดพร้าวที่มันเกิดขึ้นบ่อย
ก็เพราะว่าโซนนั้นนะคะมีชาวไทยใหญ่เยอะ
พม่าที่ในอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเขาก็จะตั้งก๊กขึ้นมา
เป็นก๊กเป็นกลุ่มแล้วก็ไปตีกันกับชาวไทยใหญ่อะ

พม่ากับไทยใหญ่กะเหรี่ยงมอญคนละเผ่ากันแต่ว่าอยู่ประเทศเดียวกันตอนเนี้ยธงชาติใครธงชาติมันแต่ว่าคนประเทศเดียวกันคนใช้ธงชาติใครธงชาติมัน แต่ว่าเขายังไงก็ไม่ถูกกันอยู่แล้วเวลาที่เขาอยู่พม่าก็ยัง
เวลามาเมืองไทยก็ภาษาใครภาษามันก็ไม่ถูกแต่ว่าเราเวลาเราใช้งานเนี่ยอยู่ส่วนใครส่วนมันดีที่สุด แล้วอย่างตอนอยู่เขาอยู่บ้านเขาอย่างเงี้ยเขาก็เคยตีกันแบบนี้ปกติอยู่ แล้วใช่ไหมอ่าใช่ใช่
ตอนนี้ตำรวจสนโชคชัยก็กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะฮะ
ในจุดที่เกิดเหตุเบื้องต้น เห็นหน้าของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแหละ
กำลังไล่ติดตามตัวอยู่นะครับ ส่วนศพของผู้ตายก็กำลังประสานนายจ้าง
หรือว่าญาติยาดของเขาให้มารับศพเพื่อจะไปบำเพ็ญกุศล
หรือว่าไปดำเนินการกลับประเทศอะไรยังไงกันต่อไปอืม
ก็ไม่อยากจะให้กลายเป็นเรื่องเคยชินคุ้นชินว่า
ก็ไม่เป็นไรเขาก็ตีกันบ่อยตีกันตรงนี้เป็นประจำ

งั้นคนที่อยู่แถวนี้เขาก็ลำบากเดือดร้อนไปด้วย

ชาติเดียวกันจะเป็นเผ่าไหนอะไรยังไงก็ควรจะรักกันเนอะ